ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ฟังได้ทุกช่องทางค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์ของไทยรัฐออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ
หลังๆคำถามที่ส่งเข้ามาเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเยอะมาก
อะถ้านับกันจริงๆเป็นปัญหาความรักอีกประเภทหนึ่งแค่เราไม่ตีความความรักแค
แคบสั้นแค่รักกับเธอเธอไม่รักฉันรักกันแบบความรักแบบหนุ่มสาว
ความรักแบบเป็นคู่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคู่ชีวิตอย่างเดียว
แต่เวลาที่มันเป็นปัญหาครอบครัวบางทีปัญหาความรักเกิดจากคนในครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เราค่อนข้างหนักอกหนักใจ
กับเรื่องของความรักได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรักในรูปแบบไหน
ทยอยส่งคำถามได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจเจ้าของคำถามเหมือนกัน
เพราะเรื่องบางเรื่องเมื่อเกิดกับคนที่เรารักที่สุด เราเปลี่ยนเขาไม่ได้จริงๆนะคะ
ลองมาฟังคำถามของน้องดูนะสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ข้อคิดดีแล้วก็นำมาปรับใช้จริงได้ด้วย ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน
หนูชื่อจอยค่ะอายุสี่สิบปีเป็นคนจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน
วันนี้หนูขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยสักครั้งนะคะ เป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจหนูมานานแล้ว
บอกพี่อ้อยก่อนนะคะว่าเรื่องที่หนูเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย
เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจของหนูจริงๆ หนูเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง
เป็นลูกสาวคนโตค่ะ อ่า เหมือนกันเลยน้องคะ แล้วก็มีน้องชายและน้องสาวอย่างละคน
ตอนหนูเกิดมาครอบครัวลำบากมากมากซึ่งก่อนหน้านี้พ่อแม่ค่อนข้างมีอันจะกินค่ะ
พ่อแม่หนูทำอาชีพค้าขาย พอหนูลืมตาดูโลก เหมือนทุกอย่างจะพลิกกลับตาลปัตร
จากที่ค้าขายดีๆกลายเป็นค้าขายไม่ดีจากที่เคยเป็นเจ้าหนี้กลายมาเป็นลูกหนี้ค่ะ
จนทำให้พ่อกับแม่คิดว่าหนูนั่นแหละตัวซวย เดี๋ยวนะคะ อะไรจะเชื่อมโยงขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะคุณพ่อคุณแม่คะ แต่แล้วพอพ่อกับแม่ได้ให้กำเนิดลูกชาย
ก็คือเป็นน้องชายของหนู ชีวิตครอบครัวเริ่มดีขึ้น ยิ่งพอมีน้องสาว
ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวยิ่งดีขึ้นไปอีก
หนูเลยกลายเป็นหมาหัวเน่าของครอบครัวไปเลยค่ะ พ่อแม่ไม่ค่อยสนใจหนูตั้งแต่เด็ก
ในขณะที่น้องชายและน้องสาวต่างได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี
เวลาหนูขออะไรแต่ละครั้งไม่เคยจะได้ตัวหนูเองที่ต้องหาเอง
ซึ่งหนูก็รู้สึกได้ว่าหนูไม่เคยได้รับความรักเลยจากพ่อแม่
ซึ่งมันคือความรู้สึกอะนะคะ หนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าถูกเปรียบเทียบด้วยมั้ง การดูแลเอาใจใส่ของพ่อกับแม่ที่มีต่อหนู
และกับน้องมันช่างผิดกันเหลือเกินพอหนูได้เติบโตจนเป็นสาว
เอาหนูยกไปให้ผู้ชายคนอื่นค่ะโดยที่ไม่ถามหนูสักคำวันนั้นหนูร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดมันเจ็บปวดมากนะคะซึ่งตอนนั้นหนูก็ได้แค่ก้มหน้ารับกรรมไปจนเวลาผ่านไปหลายปีค่ะ
พ่อล้มป่วยไม่สบายหนักตัวหนูเองก็กลับไปทำหน้าที่ของลูกได้เป็นอย่างดี
แต่ก็ไม่วายถูกพ่อกับแม่ผลักไสไล่ส่ง ไม่ให้เข้ามายุ่ง
แต่หนูเองแหละที่แอบดื้ออยู่ดูแลเขาถึงแม้ว่าท่านทั้งสอง
จะทั้งดุจะด่าจะว่าก็ตามจนกระทั่งพ่อเสียไปได้สองปีนะคะ
หลังจากนั้นหนูก็ดูแลแม่โดยตลอด
คราวนี้คุยกับน้องๆเหมือนกันนะว่าอ่าเหลือคุณแม่อีกหนึ่งคน
น้องมีใครอยากจะเอาคุณแม่ไปดูแลไหม
ปรากฏว่าน้องๆของหนูไม่มีใครรับดูแลแม่เลย
และเป็นตัวหนูเองนี่แหละค่ะที่เป็นคนดูแลแม่
พอพาแม่มาอยู่ด้วย แม่ก็ยังมีท่าทีที่เฉยเมยกับหนู
จนกระทั่งถึงเวลานี้แม่ยังคงเย็นชา
และไม่ยอมรับความหวังดีในสิ่งที่หนูทำให้
แถมยังดุด่าเวลาที่ทำอะไรไม่ถูกใจเขา
รวมถึงบางทีมีการปาข้าวของใส่ตัวหนูด้วยนะ
โอ้คุณแม่คะ พี่อ้อยคะหนูจะทำยังไงดีคะ
หนูแค่อยากให้แม่รักหนูบ้างแค่นิดเดียวก็ยังดี
รบกวนขอคำแนะนำในการแก้ปัญหานี้จากพี่อ้อยด้วยนะคะ
น้องจอยชีวิตไม่ค่อยจอยใช่ไหมคะเนี่ย

จริงๆน้องจอยมีสิทธิ์จะน้อยใจกับสิ่งที่น้องเจอค่ะ
แต่ก่อนพี่จะพูดเสมอว่าอุ้ยพ่อแม่รักลูกเท่ากันทุกคนแหละ
แต่นานๆเข้าเราต้องเข้าใจสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะคะว่า
ในที่สุดแล้วความไม่เท่ากันเกิดได้กับทุกสังคมค่ะ
โดยเฉพาะสังคมที่เล็กที่สุดแต่มีคุณค่าทางใจมากที่สุด

มีนักจิตวิทยาเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เยอะมากนะคะ

บางครั้งพ่ออาจจะรักลูกคนโตมากที่สุด
บางครั้งอาจจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายที่เป็นลูกคนโปรด

ลูกคนนั้นก็เหมือนกับจะได้เป็นลูกคนโปรด
หรือแม้แต่ลูกคนไหนเข้าใจพ่อแม่ได้ดีกว่าทุกคน
ก็จะสามารถได้รับความรักมากกว่าทุกคน
หรือลูกคนไหนประสบความสำเร็จ
เรียนดีกว่าเจริญรอยตาม

อาจจะเป็นคนที่ทำให้พ่อแม่ปลื้มได้มากกว่าลูกๆคนอื่น
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันหาเหตุผลเป๊ะยาก
ทำไมลูกคนไหนถึงได้เป็นลูกคนโปรด
หรือลูกคนไหนกลับกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าไหร่
แต่ถ้าเป็นอย่างที่จอยวิเคราะห์อะค่ะว่า
จอยเกิดมาเขาก็หาว่าเป็นลูกซวย
อันนั้นอาจจะเป็นด้วยความเชื่อของเขามั้งคะ
ที่พอน้องเกิดมาเป็นช่วงพลิกผันของชีวิตของเขาพอดี

ซึ่งพี่ขอยืนยันว่าไม่มีใครผิดทั้งนั้น
หนูก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่ถือกำเนิดมาจากความรักของพ่อแม่
แต่มาในจังหวะซึ่งเขาเองอาจจะมีความผิดพลาดใด
หรือมีความไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
พี่อ้อยว่ามันก็ไม่แฟร์ต่อหนูถ้าพ่อแม่จะโทษในสิ่งนี้
แต่ทั้งหมดนั่นแหละค่ะจะเป็นลูกคนโปรดหรือไม่โปรด

ต่อให้พ่อกับแม่ไม่ได้รักจอยมากที่สุด
จอยยังสามารถพาชีวิตมาถึงจุดที่ไม่ได้ทำร้ายใคร

แม้จะไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นของพ่อแม่ก็ตาม
แต่ชีวิตของน้องก็ไม่ได้แย่ไปกว่าใครนะคะ
นี่คือสิ่งที่พี่อยากให้น้องภูมิใจ

บางคนพ่อแม่ก็รักพอๆกันแหละค่ะ
แต่ลูกบางคนกลายเป็นลูกซึ่งดูแลตัวเองไม่ค่อยได้
พ่อแม่ก็จะโหมเข้าไปประคองเยอะหน่อย
ลูกคนไหนดูแลตัวเองได้ก็จะห่วงน้อยหน่อย

ว่าใครก็ตามที่ฟังอยู่และมีความรู้สึกว่า
ตัวเองอาจจะรู้สึกคล้ายๆกัน
บางทีไม่ใช่ว่าพ่อแม่ทุกคนจะรักลูกไม่เท่ากัน
แต่ถามว่ามีไหมรับรองว่ามีนะคะ
เรื่องบางเรื่องเราเปลี่ยนโลกไม่ได้ค่ะ
ก็แค่หมุนไปตามโลกอย่างเข้าใจ
เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเหตุผลจริงๆคืออะไรกันแน่
น้องถึงรู้สึกว่าหนูได้รับความรักน้อยกว่าคนอื่นในบ้าน
แต่เชื่อไหมคะบางทีพี่รู้สึกว่า
ต่อให้รู้เหตุผลไป ก็ไม่เห็นได้ช่วยอะไรเลยอะ เนาะ
ก็แค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในจุดของเราเท่านั้นพอ
แต่ถ้าน้องจอยยังไม่หยุดคลางแคลงใจ
จะคุยจะถามกับคุณแม่ตรงๆก็ได้นะคะ
แต่ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังคำตอบมากมายนักนะ
คุยกันตรงๆแม่คะ แม่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ
แม่คือที่ยึดเหนี่ยวหัวใจของลูกสาวคนนี้นะคะแม่
ยิ่งแม่แข็งแรงหนูจะยิ่งแข็งแกร่งในการออกไปทำงาน
แค่แม่คะบางทีหนูก็มีเรื่องหนึ่งที่ยังสงสัย
ถ้าถามไปไม่รู้ว่าควรถามไหมและไม่รู้ว่าแม่จะตอบหรือเปล่า
เอาเป็นว่าหนูถามแล้วกัน แม่อยากจะตอบหรือไม่อยากตอบ
สุดแท้แต่ใจแม่นะคะ หนูแค่รู้สึกว่า
ทำไมเหมือนแม่ดูไม่ค่อยรักหนูเท่าไหร่เลย เลยแค่อยากถามว่า
หนูทำอะไรไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าเผื่อว่าถ้าแม่บอกมา
แล้วหนูปรับปรุงตัวเองได้ แม่จะได้รักหนูมากขึ้น
แต่ถ้าถามไปแล้วเนี่ยแม่ไม่ตอบ หรือทำเป็นโมโหต่างๆนานา
ก็ต้องปล่อยผ่านนะคะจอย แม่ไม่ตอบไม่เป็นไร
แค่จะบอกว่าต่อให้แม่รักหนูไม่เท่าไหร่แต่หนูรักแม่
ไม่น้อยกว่าลูกคนไหนๆของแม่นะคะ หนูพูดได้นะลูก
จริงค่ะ จะได้รับความรักขนาดไหนก็ตาม
ไม่สำคัญเท่าวันนี้หัวใจของลูกสาวคนนี้
ก็รักแม่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน น้องดูสิคะ วันนี้มีลูกคนไหน
ได้ดูแลแม่ใกล้ๆเหมือนที่เราทำบ้าง ไม่รู้สิพี่อ้อยว่าใครทำอะไรได้แบบนั้นนะพี่คิดเสมอ เมื่อน้องกตัญญู
ความกตัญญูนี้ทำให้น้องชื่นใจและภูมิใจ ไม่ว่าท่านจะรักเรามากน้อย
แค่ไหนแต่เลือดของท่านก็อยู่ในตัวเรานะ ท่านคือคนที่
สอนให้เราพูดคำคำแรกได้ท่านเป็นเจ้าของเลือดเนื้อและชีวิตนี้
เลี้ยงให้เราเติบโตมาจนบอกรักท่านได้ ขอบคุณกับ
สิ่งที่ได้และไม่ต้องตะเกียกตะกายกับสิ่งที่มีไม่ได้
ปัญหาในโลกมันมีแค่สองอย่างค่ะน้องจอยคะ ปัญหาที่ต้องแก้
กับปัญหาที่แค่ยอมรับ ถ้าแก้ได้ก็แก้ ถ้าไม่รู้จะแก้ยังไง
ก็ยอมรับกับสิ่งที่เป็น ทำให้ดีที่สุดในจุดของเราค่ะ
ขอบคุณตัวเองทุกวันที่มีแรงกำลังมากพอ
ในการต่อลมหายใจของคนในครอบครัว ขณะหนูรู้สึกว่า
คุณพ่อคุณแม่ไม่รักหนู หนูยังดูแลท่านจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต
คุณพ่อจากไป แม้เราไม่รู้หรอกว่า
ทำไมคุณพ่อดูไม่ค่อยรักหนู แต่วันนั้นด้วยความรักที่หนูมีให้พ่อ
หนูส่งพ่อจนถึงวินาทีสุดท้าย
คราวนี้อยู่ที่แม่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดในจุดของลูกสาวคนหนึ่ง
ขอบคุณตัวเองทุกวันที่เรามีแรงกำลังมากพอ
ในการต่อลมหายใจของแม่ ดูแลทั้งความเป็นอยู่ ดูแลทั้งความเป็นสุข
มองอีกมุมนึงค่ะ วันนี้แม่ไม่เหลือใครเลย
แต่ลูกที่แม่ไม่ค่อยรักคนนี้ไง ที่ดูแลแม่อยู่ทุกวัน
ท่านอาจจะมีบางมุมที่เจ็บปวดหัวใจและบอกใครไม่ได้
แต่พี่เชื่อเสมอว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง
ความถูกต้องจะปกป้องน้องไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยนะคะไม่ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
หนูจะได้รับคำตอบหรือเปล่าว่าทำไมแม่ไม่ค่อยรักหนู หรือไม่ว่าวันนี้หนูจะได้รับความรัก
จากแม่บ้างหรือเปล่า พี่เชื่อว่าแม่เห็น
แม่รู้สึกและแม่ดูอยู่ หัวใจของลูกสาวคนนี้
ที่มีให้แม่อย่างเปี่ยมล้นมันคือความรู้สึกที่
แม่สัมผัสได้ และไม่รู้สิการเป็นแฟนกันเนอะ
รักเธอเธอควรจะต้องรักฉัน ไม่เป็นไรค่ะคนในครอบครัวเรา
รักแม่ข้างเดียวก็ได้อะพี่พูดตรงๆนะ
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าแม่ไม่รักหนูเลย แต่จะรักมากที่สุดไหม
ความรู้สึกของหนูจะเป็นตัวบอก ไม่ต้องรักที่สุด แต่ขอให้รับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกคนนี้อยากให้แม่ที่สุดก็แล้วกัน
เรามีเวลาแค่ช่วงเดียวอะค่ะที่ได้อยู่ด้วยกัน
สุดแท้แต่จะหมดอายุไขลงไปเมื่อไหร่ สุดแท้แต่
ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ สิ่งที่ดีที่สุดคือ
ไม่ว่าวันนั้นจะมาถึงวันไหนก็ตามทีมองย้อนกลับมา
น้องจะดีใจน้องจะภูมิใจที่เราได้ดูแลแม่
เต็มที่ที่สุดในความเป็นลูกสาวคนหนึ่งไม่ว่าท่าน
จะรักเราหรือรักเราน้อยเหลือเกินหรือจะไม่รักเราก็ตาม
ไม่รู้สิรักเธอมาเรื่องของฉัน
ไม่ซึ้งกันมันเรื่องของเธอ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
กับสิ่งที่เป็นก็ได้นะคะพี่ไม่อยากจะสปอยน้องว่าไม่หรอก
ว่าแม่คงรักหนูพี่อยู่ไกลแม่ไม่เหมือนหนูที่อยู่ใกล้คุณแม่
บางเรื่องพี่เถียงหนูไม่ได้หรอกค่ะความรู้สึกของหนู
ตั้งแต่เด็กที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวัยนี้วัยที่เราต้องดูแล
ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่หนูเท่านั้นที่รู้ว่าความรักที่ได้มาจากครอบครัว
มีมากน้อยแค่ไหน ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามีนะคะ
วันนี้โลกอาจจะไม่ใจดีกับเราเท่าไหร่ แต่เรายังต้องใจดีกับตัวเอง
บางทีคุณแม่ก็ดูไม่ค่อยใจดีกับหนูเท่าไหร่ แต่หนูจะใจดีกับแม่ให้ถึงที่สุด
คิดซะเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ อย่างน้อยขอให้หนูมีความสุขมากขึ้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าในวันนี้
เวลาที่เรายังสามารถคุยกับแม่ได้แม้จะดูหมังๆเมินๆแต่อย่างน้อยแม่ก็ยังอยู่ตรงนี้
คิดในแง่ดีส่งพลังบวกให้ตัวเองขอให้น้องรอดปลอดภัยและมีกำลังใจที่แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะน้องจอย